สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทปแรกของ
เคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรง

หลังจากนี้ทุกวันพฤหัสบดีสองทุ่ม
เราจะมาพบกันเป็นประจำในทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ

คือส่วนสำคัญในการปลุกช้างศึก
ให้กลับมาพังงาดเป็นเจ้าอาเซียนอีกครั้ง

งานที่คนในวงการฟุตบอลบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
สวรรค์กับนรกเหมือนเส้นบาง
แต่ท่ามกลางวิกฤตศรัทธาก็เอาตัวรอดมาได้
ต้องแบกความหวังของคนทั้งประเทศ
จนชั่วโมงนี้ไม่มีใครเกินเบอร์ของเธอ

บางเรื่องไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ขอต้อนรับมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำครับ
ทำไมถึงต้องเป็นมาโน่
แล้วการตั้งเจชนาทิพย์เนี่ย ดูดวงอย่างนี้

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเร็วไปไหม
เป็นไงครับสำหรับอาเซียนครับ
ที่ผ่านมาดูแล้วความรู้สึกเรา
ฟุตบอลทีมชาติในอุดมคติของมาดามแป้ง
ทำฟุตบอลหญิงมาไม่เคย ทำฟุตบอลชาย ค่ะ
ความรู้สึกของผู้หญิงที่ต้องไปบริหารบอลชาย
ตั้งภาพแรกไว้ยังไงก่อนที่จะเดินทางไปที่สิงคโปร์

ก็จริงๆต้องบอกว่ามันไปดูหน้างาน

แล้วก็ไทยลีกเปิดอยู่

ใช่แล้วก็พอมาซูซูกิเนี่ยก็โชคดี
โชคดีที่ถือว่าก็ได้ตัวค่อนข้างจะครบครันเลยนะคะ

แล้วก็มันเป็นการแข่งขันระดับอาเซียน สิบ ประเทศ
ซึ่งอย่างที่เคยพูดว่าวิกฤตศรัทธาของบอลไทย
เกิดจากว่า ranking ที่ตกต่ำลง
สิ่งที่แพ้ติดติดกัน
แพ้เวียดนามบ้าง แพ้แพ้โน่นแพ้นี่บ้าง
มันก็เลยทำให้ ทุกคนจิตตก
ทั้งนักบอล ทั้งผู้บริหาร ทั้งแฟนบอล
เอาจริงเรื่องโค้ชเนี่ยหลายคนก็

ในจุดที่ใครไม่พอใจก็ไม่รู้

ก็ เดี๋ยวก็กำลังจะนัดคุยกับทางมาโน่ค่ะ

ทำไมถึงต้องเป็นมาโน่

แล้วนะเพราะว่าจริงๆมันก็มีแต่ว่า ใช่ โอ้โค้ชไทยมีเพียบเลย
แต่ทำไมถึงเป็นมาโน่เราเชื่อมั่นเพราะฝืน
กระแสฝืนนะคุณแป้ง มี คนบอกเยอะเจ๊ว่าว่า ไม่โอเค ฝืนฝืนกระแส ตลอดไม่เคยไม่ฝืนกระแสเลยพี่อะอะพี่พูดอย่างหนึ่งนะ สมมติถ้าเราเอาโค้ชไทย

แต่ทั้งหมดอะเขาคุมทีมสโมสรอยู่ พี่ว่ามาโน่

คัญมากนะคะของโค้ชทีมชาติในขณะ

และไม่ใช่เพียงแค่สายมูเตลูนะครับตามกันต่อลึกแต่ไม่ลับ
ทีมไทยเตะถี่ยิบไม่เท่าเหนื่อยดูดวงในแคมป์ทีมชาติ
จริงหรือเปล่าความสามารถพิเศษของมาดามแป้งยานทิพย์
ทักใครตรงหมดแม้แต่เจชนาทิพย์ย้ายทีมก็รู้ก่อน
แล้วการตั้งเจชนะทิพย์เนี่ย ดูดวงอยู่ไหม
อันนี้บอกไม่ได้นะเดี๋ยวเจมันด่าพี่
ดูทุกวันตั้งแต่ไปนี่ดูดวงเจนะ

ในในไลฟ์ของมาดามแป้งที่เจพูดคือเรื่องจริง
ดูคือยังไงก็สมมุติเวลาเรากินข้าวกันเนี่ยแล้วก็ คุณแป้งก็เดินดูแล้วไงต่อดู ไม่
ข้าวแล้วก็จะเรียกแบบเจมาดูดวง

ตอนนี้ยังดูไม่จบเลยนะ แต่เจเขารู้แล้วแหละว่าอะไร

จริงแต่ไม่มีใครรู้เลยนะว่าเจเกิดเกิดลัคนาอะไร
ไม่มีพี่ไม่บอกความลับทุกอย่างอยู่ในตัวพี่หมด

ไอ้ที่ย้ายทีมนี่ฉันก็แว่วมาก่อนนะฉันเป็นคนไม่พูดอะไร จริงๆไอ
พวกเรื่องยิงลงสนามเนี่ย ใช่
มัวแต่กอล์ฟถ้าเธอไม่ยิงวันนี้ไม่รู้จะยิงวันไหนแล้วนะ

เรื่องมูเตลูหลายคนอยากรู้ มาก อันนี้ พี่บอกใครไม่ได้หรอก

ปอกแขนกัปตันทีมคุณแป้งยกมือทำอย่างนี้แล้วก็สวดคาถาแล้วไม่รู้

ก็เป็นแบบมาอย่างเงี้ยจนกระทั่งบอลหญิงไปบอลโลกมาสองสมัยแล้วนะคะ
แต่แฟนอยากรู้เพราะฝากถามมาเยอะว่าที่ไหนที่มาดามแป้งชอบไปไหว้
มีกี่ที่เอาที่พอบอกได้

แล้วแต่ว่าแฟนบอลคนไทยไปเจอแป้งที่ไหนแล้วก็อันนั้นจะต้องคาดเดากันเอง
มีแฟนบอลไปเจอตามสถานที่เหล่านั้น แต่พี่บอกใครไม่ได้

แต่มันมีเรื่องเด็ดเรื่องหนึ่งไม่รู้จะเล่าดีไหม

เนี่ยคุณแป้ง เวลาคุณแป้งจะชนะบอลแมตช์ใหญ่เนี่ย

เห็นไหมคุณแป้งหนูบอกแล้วว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริง
ทีมเลขาเชื่อจริงๆ แสดงว่าไม่ แต่พี่ไม่ได้ลงหรอ

ก็ไม่ได้คำตอบสักทีหนึ่ง
มูเตลูที่ไหนยังไงก็ไม่รู้เลย

หลายรายการในมุมของคุณแป้งเอง

แต่เรื่องยูยี่สิบสามอาจจะมีปัญหาเยอะเหมือนกัน

ตอนนี้นะคะที่ไหนมีช้างเผือกนะส่งมาเลยนะคะ

ว่าหลังจากนี้เราก็คงทำงานกันต่อได้
แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งสำคัญในเชิงการบริหาร

อันนี้แฟนฟุตบอลเขาฝากถามมานะครับ

พูดได้เร็วไปไหม เร็ว ไป ว่า

เพราะว่าท่านนายกสมยศยังไม่หมดวาระ

อะก็ท่านก็มีเมตตาท่านก็บอกว่า
ก็ถ้าอยากเป็นท่านก็ไม่แต่ว่าการเป็นมันไม่ได้อยู่ที่ใคร
มันอยู่ที่สมาชิกผู้เลือกมีกี่คนนะคะ

จะได้ไปเดินสายกราบ เจ็ดสิบสอง เสียงไว้ก่อน
ถ้าถ้าคิดว่าทำแล้วได้นะ แต่ตอนตอนนี้ต้องคิดก่อนนะ
ครับ เพราะผู้จัดการทีมมันก็หน้างานหนึ่ง
นายกสมาคมก็จะเป็นอีกหน้างานหนึ่งนะคะ
คือตอนนี้อยากทำผู้จัดการทีมไปก่อน
เพราะว่าอยากที่จะ มีความสุขกับตำแหน่งนี้
คือทำนี่มันต้องมี passion ด้วยนะเจ
ถ้าเป็นนายกแล้วเกิดไม่มี passion แล้วทำยังไงอะ

จากที่ผ่านปีที่ยากมากแล้วสุดท้ายแล้ว

ที่แป้งพูดเสมอเลยตั้งแต่แป้งมารับตำแหน่งครั้งแรกว่า
มือที่จะประคับประคองฟุตบอลไทย ซึ่งเป็นกีฬารวมใจคนไทย เป็นกีฬา ของชาติกีฬาหนึ่งเนี่ยมือที่ประคองต่อก็คือ
มือของผู้เล่นคนที่สองคือแฟนบอลชาวไทย
ที่เหลือไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมโค้ชนายกสมาคม นักกีฬา
ทุกคนจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ต้องจดจำไปเรื่อยๆ

แม็กคิดว่าทุกชาติในอาเซียนต้องการเหมือนกัน
คือต้องการให้ฟุตบอลชายไปฟุตบอลโลก
ถ้าจะไปให้สุดมันก็ต้องไปฟุตบอลโลก

อยู่ที่ทุกภาคส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกัน
แต่ว่าจะช่วยทำให้ความฝันของคนไทยที่รักฟุตบอลเป็นความจริง